พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยก็ดีชาวลาวก็ดีค่ะหลังไหลกันไปรวมตัว
ร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปี
ใหม่ไปกันที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารที่
กับคุณพัชรวรินพัชรปภานันรายงานมาจากที่จังหวัดนครพนมค่ะ
กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ
แต่ว่าเป็นการทำวัดเย็นก่อนค่ะซึ่งมีพุทธศาสนิกชนนั้นเข้าร่วมเป็นจำนวนมากค่ะ
พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวลาวต่างเข้ามาจับจองพื้นที่ในการร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
โดยรอบองค์พระธาตุพนมในวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจังหวัดนครพนม
ส่วนใหญ่มาจับจองพื้นที่กันตั้งแต่ สิบหก นาฬิกาค่ะ
ทุกคนต่างสวมชุดนุ่งขาวห่มขาวเพื่อร่วมสวดมนต์ข้ามปีในค่ำคืนนี้
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวเนื่องในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ในปีนี้นะคะกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม
จัดโครงการสวดมนต์ข้ามปีถวายเป็นพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วไทย
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
โดยกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเชิญชวนให้ประชาชนทำบุญรักษาศีล
เข้าร่วมปฏิบัติธรรมเจริญภาวนาฟังพระธรรมเทศนาไหว้พระสวดมนต์
ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อให้จิตใจสดชื่นแจ่มใสเป็นการเริ่มต้นในวันปีใหม่ที่เป็นมงคล
แล้วก็เป็นกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรมคุณธรรมและจริยธรรมของคนในชาติที่ควรแก่การส่งเสริมการปฏิบัติธรรมในการก้าวเข้าสู่ปีใหม่โดยใช้ช่วงเวลาก้าวข้ามนี้สงบจิตใจต้อนรับปีใหม่ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์เริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งดีๆที่เป็นมงคลกับชีวิตค่ะ
ด้านนางถาวรละมูลมอนอายุ เจ็ดสิบแปด ปีก็เปิดเผยนะคะว่าตั้งใจมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีพร้อมขอพรให้ชีวิตพบแต่ความสุขค่ะ
ขอพรก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนั่นแหละค่ะ ให้ร่ำให้รวยให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้ให้ชีวิตลูกหลานเจริญรุ่งเรืองจ้า
ทุปีใหม่นี้ขอให้คนทั้งประเทศไทยจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเลยจ้า
อายุเก่าแก่กว่า สองพัน ปี
ภายในได้มีการบรรจุพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอก
ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์

ชาวไทยและชาวลาวก็ต่างเดินทางมากราบไหว้ขอพรองค์พระธาตุพนม
เนื่องในช่วงเทศกาลปีใหม่กันตลอดทั้งวันค่ะ
ค่ะและในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกานะคะ
ก็จะมีการเริ่มสวดมนต์ข้ามปีที่วัดพระธาตุพนมแห่งนี้ค่ะ
นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามในช่วงข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดนครพนมค่ะ